คนที่ไปทำให้ชื่อเสียงของลองกองนะครับ
ผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดยาลาเขาต้องเสียหาย
เพราะว่าช่วงนี้กำลังออกเลยล่ะคุณเขียนมาสอน

ถ้าเป็นช่อลูกสวยราคาก็ดีไง

จะทำยังไงราคาไม่ดีเป็นเม็ด
ลูกอะ มีคนเอาไปติดกาวฮะ ติดกาวให้มันเป็นช่อครับ
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะฮะลองกองติดกาวนะฮะ
มีคนที่ใช้เฟซบุ๊ก เอาไปแชร์เอาไว้นะครับแล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่า
นี่โอ้โหนี่เป็นความที่แบบความไม่ดีของแม่ค้านะฮะ
บางคนที่โกงลูกค้าโดยการเอาลองกองมาแปะกาวแล้วก็แปะลูกที่ร่วงเป็นลูกเนี่ย
ให้เป็นลองกองช่อเพื่อเพิ่มมูลค่าลองกองให้สูงขึ้น
ต่อไปนี้เราจะซื้อลองกองอย่าดูแค่เป็นช่อคงต้องถึงขั้นต้องแกะดูด้วย
เพราะนี่คือกลโกง ต้องแกะดูว่าติดกาวหรือเปล่าอย่างเงี้ย ใช่ติดติดกันอาจจะไม่ได้เป็นช่อไม่ได้เป็นกิ่งไม่ได้เป็นก้านแต่มันเป็นติดกาว คลิปวิดีโอนี้
สามนาทีกว่านะเขาก็เอาลองกองที่ซื้อมาเป็นช่อสวยงามเนี่ยแล้วก็ลองแกะให้ดูนะท่านลองดูหน่อยแล้วกันนะครับ
นี่นะครับ ช่อมันเป็นประมาณนี้ แล้วเวลาเราดูแล้วมันสวยเป็นมูลค่าเพิ่มเพิ่มเติมเพิ่มมากนะครับ
แต่พอผมจะแกะกินนะครับ งัดมาปั้ง นี่ครับ มันเป็นแบบนี้ครับ อะไรเอ่ย
นี่นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องงงว่าทำไมมันได้ยินเสียงแกรกกอกแกรกกอกแกรกเหมือนแปะกาวอะไรก็ไม่น่าไม่คิดว่าจะใช่
แต่พอแกะแกะดูนะครับดูนะเดี๋ยวผมจะฉีกทีละอัน เนี่ยใช้แรงมากเลยครับในการแกะดู
แล้วก็ได้ยินเสียงเสือปุ๊บเห็นไหม เปลือกมันฉีกเลยครับ นี่เราดู ลองกองบ้าอะไรที่มัน เปลือกมันจะติดกันแบบนี้
ไม่คาดคิดว่าบ้านเราจะเป็นแบบนี้ด้วย แต่ตกลงอันไหนของแท้อันไหนของปลอมดูครับนี่ แกะแล้ว
แต่เปลือกมันยังดูครับติดด้วยเปลือก ลองกอง นี่เหรอเสียชื่อเสียงบ้านเราหมดเลย
ทีหลังคราวนี้เราเรียกลองกองบ้านเรา อย่าดูอย่าดูอย่าดูแค่ช่อนะครับ
แน่นแบบนี้โอ้โหมูลค่าสูงมากแต่เวลาเราดึงนะครับเดี๋ยวจะขอดูว่ามันแปะไหมครับ นี่ฮะ
เห็นไหมเขาก็โพสต์เอาไว้นะครับหลังจากนั้นก็มีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊ก ผู้ที่ใช้โซเชียลเนี่ย
แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะส่วนใหญ่ก็คือไม่เห็นด้วยกับการทำแบบนี้นะครับ
บางคนบอกว่าต้องขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของสวนลองกอง
ที่มีแม่ค้ามาซื้อไปแล้วก็มาทำลายชื่อเสียงของของดีเมืองยาลา
จากนี้ไปคงต้องช่วยกันจัดการคนพวกนี้ให้เร็วที่สุดนะฮะ
บางคนก็บอกว่าเสียชื่อคนยาลาหมดเลยอย่าทำอีกเลยนะมันเสียชื่อไปทั้งจังหวัด
สำหรับพื้นที่ที่ถูกระบุจากผู้ที่ถ่ายคลิปนะครับบอกว่าเขาไปซื้อลองกองมาจากแยกมาลายูบางกอก
อยู่ที่อำเภอเมืองยาลานะฮะเป็นจุดที่มีพ่อค้าคนกลางทั้งในแล้วก็นอกพื้นที่เนี่ย
มารับซื้อผลไม้เป็นจำนวนมากแล้วก็จะมีเกษตรกรชาวสวนที่นำผลไม้มาจำหน่ายให้กับพ่อค้าคนกลาง
เพื่อเอาไปขายต่อแล้วก็ขายปลีกให้กับประชาชนทั่วไปด้วย
หลังคลิปเผยแพร่ออกไปแน่นอนว่าทางจังหวัดเขาก็เสียหายนะครับ
นายนิอันวาสุไลมานเป็นพาณิชย์จังหวัดยาลา บอกว่านายอนุชิตตระกูลมุทุตา
ผู้ราชการจังหวัดยาลาทราบเรื่องนี้แล้วแล้วก็สั่งให้พาณิชย์จังหวัดบูรณาการกับเกษตรจังหวัดแล้วก็ตำรวจ
ไปตรวจสอบการค้าขายลองกองโดยเฉพาะในย่านตลาดกลางการขายผลไม้แหล่งใหญ่บริเวณบ้านมลายูบางกอก
ถ้าพบว่ามีใครไปดัดแปลงผลลองกอง โดยเอามาติดกาวนะฮะให้เป็นช่อเพื่อหลอกลวงผู้บริโภค จะจับกุมดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดทันที
ทางจังหวัดแล้วก็ทางพาณิชย์จังหวัดเองเกษตรเองสหกรณ์เองหน่วยงานที่ทำงานร่วมกันของพันธมิตรเนี่ย คือไม่นิ่งนอนใจรวมทั้งตำรวจด้วยนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าการทำงานนี้เราเป็นทีมปีนี้ถ้าเจออย่างนี้เราคงยอมไม่ได้เพราะฉะนั้น คืนนี้นะครับคืนนี้คืนนี้เนี่ยชัดเจนแล้วไปดูถ้าเจอจับสถานเดียวครับ
ช่วงนี้ยะลาเป็นช่วงต้นฤดูลองกองครับก็ออกมาเยอะนะฮะ แล้วที่นี่ขึ้นชื่อว่าแห้ง แห้ง แล้วก็อร่อยหวานนะครับ แต่บางคนบอกลองกองลังสาดเนี่ยทานแล้วเวลาแกะมันเหนียวมือ อ่า เหรอฮะ ค่ะ ใช่ ต้องแห้ง ๆ ค่ะ อร่อยอืม อืม ต้องให้คนแกะให้ค่ะ ค่ะ ให้ภรรยาแกะให้นะคะ ได้ไม่ต้องเหนียวมือตัวเอง ค่ะความจริงมันมีวิธีนะ คือชาวสวนเขาบอกว่าต้องมันต้องดูตรงต้นขั้วกับตรงไหนว่าจะต้อง
แกะจาก ทางฝั่งไห่ นมันถึงจะไม่เหนียวมือ หรือว่าท่าน มีสูตรดีๆก็บอกเราหน่อยก็ได้นะ ใช อ๋อค่ะ นะคะ